คุณผู้ชมเรื่องนี้ขอยุ่งนิดนึงแล้วกันนะคะ
เรื่องบ้านของบ้านเขาแต่เราขอยุ่งแล้วกันนะคะ
สำหรับค่ะคุณพ่อลูกอ่อนเลยลูกอ่อนมาสองเดือนกว่าแล้วนะคะ
สำหรับคุณเพชรจ้าค่ะน้องไทก้าโอ้อยู่บ้านเลี้ยงลูกไป
โอ้ยก็น่ารักนะอันนี้ก็อยู่แต่ว่าไม่วายมีดราม่า
ดราม่าชาวเน็ตไปช่วยเขาเลี้ยงลูกไงนะ

ค่ะคุณเอาก็หวังดีกันนะเนาะนะ

บางคนก็คอมเมนต์แรงเชียวแหละแต่ว่า
คุณเพชจ้าเนี่ยก็มองเป็นเรื่องขำไป
แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะว่าที่หลายคนสนใจลูกชายเขา
ก่อนจะแง้มเรื่องรับบทหัวหน้าครอบครัวสายเปย
ซื้อรถหรูให้ภรรยานะแล้วก็ลูกเนี่ย
แล้วก็พร้อมชี้แจงข่าวลือด้วยว่าแยกเตียงกับนิวเคลียร์

มีออกสไตล์แบบเป็นรู้มากยิ่งกว่าหมออีก

คือแบบเราเนี่ยเลี้ยงลูกโดยมีหมอเป็นหลักก็คือ
อะไรที่เราไม่เข้าใจเราจะถามคุณหมอก่อนก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเขาก็เป็นหวังดี เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูไทก้าเนี่ยคือเอ็นดูนางหมด เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีขัดหู
ตาเราเลยแต่แค่อ่านแล้วขำแค่นั้นเองเอารถตู้เหรอครับผม
ใช่ครับก็ซื้อให้นางสองคันติด
ก็คือมีรถตู้กับรถมินิที่นายอยากได้
ก็ไม่เรียกว่าเปย์หรอกก็คือก็ต้องใช้อะไรอย่างนี้
ลูกร้องหิวนมเนี่ยก็ต้องมาชนผม
ผมก็มีงานผมก็จะไม่ได้นอน
แยกเตียงยังไงอะ อ๋อ เขาก็จะคิดแบบ
คล้ายแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้ไม่ใช่

คือพี่เนี่ยพยายามจะกลับไปที่เตียงของพี่
เพราะว่าเตียงพี่พี่เป็นคนเลือกเองกับมือทุกอย่าง
รอให้เขาน่าจะโตขึ้นอีกนิดนึงนอนนานขึ้น
ไทก้าก็ต้องย้ายกลับไปนอนเตียงไทก้า
นะคะอันนี้ยอมจริงยอมเพื่อลูกจริงนะคะ

เราก็ติดตามคลิปเนาะเขาก็บอกว่ามีวิธีการเลี้ยงลูกนะ

ก็เลยอยากจะแนะนำเคล็ดลงเคล็ดลับต่างนะคะ
แต่ก็เป็นปกตินะสำหรับหลายบ้านที่มีลูกเล็ก

เพราะว่าเดี๋ยวงั้นผู้ใหญ่อย่างเราอาจจะนอนทับเด็กได้นะคะ